ท่านผู้ชมยังจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามกุมภาพันธ์หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ย่านบางเขนค่ะอ่าเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะ
จะได้จำกันได้นะครับนี่ฮะ เชื่อว่าท่านเห็นท่านก็อ๋อนะฮะ
เพราะว่ามีรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีขาวคันนี้จอดอยู่
หล่อคนนี้กำลังจะเดินเข้าคอนโดมีผู้ชายเดินตามหลังมา
บางคนก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเลย
นี่ฮะ
คุณช่อโกงเขาครับคุณช่อโกงเข้ามา อ่าเอา
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป แป๊บนึง แป๊บนึง คุยได้พี่
นี่ฮะแล้วก็พาตัวเข้าไป

ซึ่งรอปภของคอนโดที่อยู่ตรงจุด

ข้างหน้าคอนโดเนี่ยเราก็ไปคุยด้วยไปถาม

จะช่วยแต่ช่วยไม่ไหวเห็นว่าพวกนี้มีปืนด้วย

ท่านผู้ชมครับสอนอบางเขนเนี่ย

สาวหล่อคนนี้นะฮะ

แต่ไม่ติดใจแจ้งความอะไรแต่ตำรวจก็ต้อง

ล่าสุดวันนี้ไปจับผู้ชายคนนี้ได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายคนนี้เนี่ย

แต่เป็นคนสั่งให้เขาไปอุ้ม

เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ

ที่ถูกอุ้มคนนี้แล้วถูกพาตัวมาส่งแล้วเนี่ยนะฮะ

คุณไปช่อกงเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะฮะ

นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามกุมภาพันธ์แต่

ได้ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ

และผู้บงการอีกหนึ่งคนรวมเป็นห้าคนนะฮะฐานร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขืนใจใช้กำลังประทุษร้ายทำให้เกิดความตื่นตระหนกตกใจนะฮะ
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืนนี่นะครับท่านผู้ชมครับอ่า
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วง กลางวันนะฮะ เมื่อเช้าเนี่ย
ตำรวจไปจับกลุ่มนายฮริสใจสุข หรือว่าในเบียร์อายุสามสิบสามปีเป็นหนึ่ง
ผู้ต้องหานะครับไปจับนายฮาริสได้จากคอนโดแห่งหนึ่ง
นาคนิวาสเขตลาดพร้าวนะครับแล้วก็นำตัวมาสอบปากคำดำเนินคดีที่
สอนอบางเขนนะฮะเพราะว่าสอนอบางเขนเป็นเจ้าของพื้นที่
หน้าคอนโดที่เกิดเหตุ นายเบียร์เนี่ยบอกว่ารู้จักกับ
หญิงสาวผู้เสียหายนะฮะเมื่อปีที่แล้ว
ตอนนั้นผู้เสียหายเขาต้องการทำธุรกิจนำสินค้าจากจีนมาขายในประเทศไทย
แต่ไม่มีเงินทุนมาขอยืมเงินเขาสองล้านบาท
เห็นว่ารู้จักกันก็เลยให้ยืมเงินไป แต่ต่อมาเนี่ยมารู้ว่า
หล่อคนนี้ไม่ได้เอาเงินไปลงทุนจริงๆเอาเงินไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ก็เลยให้คนไปทวงเงินแล้วทีนี้ทวงไม่ได้
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่ปรากฏในโลกโซเชียลที่เผยแพร่กันไปแล้วก็เป็นข่าว
เราก็พยายามถามนะฮะว่าเออ แล้วทำไมล่ะ
ทำไมถึงไปอุ้มเขามาอะไรเข้ามาในเบียร์ก็ตอบสั้นว่า
ไม่มีเจตนาจะอุ้มนะฮะเพียงแค่ต้องการให้คนไปทวงเงินเท่านั้น
เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยขาดการติดต่อไปนานหลายเดือนยืมเงินไปสองล้าน
ผมแค่ต้องการอยากจะคุยเฉยเองเพราะเขาหนีมาตลอด
คนทอมมันหนีมาเป็นหลายเดือนแล้วอะ หนีมาหลายเดือนแล้วใช่ไหมฮะจนเราไม่เจอตัวเราถึงให้คนมาทวงเฉย ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
ส่วนที่ตำรวจไปจับตัวนายเบียร์ได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชุดสืบสวนบอกว่าหลังจากที่สาวหล่อคนนี้ถูกอุ้มไปแล้วนะครับอ่า
โดยรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีขาวใช่ไหมอ่าปรากฏว่าหลังจากนั้นครับ
ขับมาส่งผู้เสียหายที่คอนโดที่เกิดเหตุนั่นแหละ ตำรวจก็ไล่ตรวจสอบจากภาพในกล้องวงจรปิดจนเจอจนรู้ว่าเจ้าของรถเนี่ย
คือนายฮาริสหรือว่าในเบียร์นะครับก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานจนสืบทราบจนรู้ว่า
ในเบียร์เนี่ยไปซ่อนตัวอยู่กับสาวคนสนิทในซอยนาคนิวาสย่านลาดพร้าวก็ไปจับมานะครับ
ตอนนี้เหลืออีกสี่คนนะฮะที่เป็นคนก่อเหตุนะครับเดี๋ยวจะต้องไล่ติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
อ่าส่วนสาวหล่อคนนี้เนี่ย เขาจะให้การกับตำรวจว่าแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ก็ต้องไปรอฟังกันอีกทีนึง แต่ว่าตัวนายฮาริสคนที่บงการให้เขามาก่อเหตุมาอุ้มไปเนี่ย ค่ะ
เขาอ้างว่าอย่างนี้เขาอ้างว่ายืมเงินเข้าไปสองล้านแล้วก็หายเงียบไปหลายเดือน
ค่ะ อ่าทวงแล้วไม่ได้ ก็เลยตั้งใจจะเรียกมาเคลียร์
ไม่ได้ตั้งใจจะอุ้มอะไรขนาดนั้น อืมแต่ลักษณะพฤติกรรมที่บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนี่คือ
ฉุดกระชากลากถูยัดเข้าไปในรถเลยนะคะ ตามกฎหมายมันไม่ได้ฮะ
มัน สะเทือนขวัญนะฮะเรื่องนี้มันก็ทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ปลอดภัย เออ ค่ะ